คราวนี้เรามามั่นใจกับพี่ช่าดีกว่าค่ะ
เรียกว่าพี่มาช่าของเราเนี่ยฆ่าไม่ตายจริงในทุกสถานการณ์ค่ะ

พี่ช่าออกกำลังกายด้วยท่าที่แบบว่าปั๊วปังอลังการมาก

นี่ อันนี้เป็นภาพประกอบเฉยเชอรี่
ก็ต้องบอกว่าพี่ช่าเนี่ยนะคะเป็นคนดูแลตัวเองดีมากเป็นไงล่ะคะ
ฉีกขาสูงไหมล่ะคะเรียกว่าจะคาดิโอโยคะเลิศไปหมดค่ะ

คุณผู้ชมนี่คือพี่ชาติอายุเยอะแล้วนะคะ
แต่ว่าความแข็งแรงเป็นไงล่ะคะ
ถ้ากระดูกไม่แข็งแรงพอเนี่ยฉีกขาในชุดออกกำลังกายแบบนี้ไม่รอดนะจ๊ะ
เรียกว่าดูสปอร์ตแล้วก็เฮลตี้สุดนะคะ
โดยเฉพาะอย่างที่บอกท่าฉีกขาสูงฉีกหน้าเลยอะ

เวลาเขา ขึ้นท่า โยคะเนี่ยเห็นเปล่าค่ะ ท่ายากมาก คือภาพนิ่งก็ว่าปัวแล้วภาพ เคลื่อนไหวเห็นชัดๆว่าพี่ชาแข็งแรงจริงๆคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งอย่างที่ทราบพี่ช่าปีนี้นะคะเข้าสู่เลขห้าเรียบร้อยแล้วแต่สัดส่วนเปียปังมากค่ะ
ซึ่งพี่ช่านะคะก็เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการดูแลตัวเองนะคะแล้วก็การเป็นตัวแม่ในวงการนี้
พี่ช่าตอบแบบว่า เขาอะไรสบายๆมากแต่ทรงพลังมากจริงๆจะเป็นไงไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ อ่าว่าค่ะ
พี่ว่าเรื่องคำว่าแม่อะไรเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทุกคนก็เป็นอะทั้งนั้นตอนนี้แต่ว่าพี่เชื่อว่ามันอยู่ที่เรื่องเรื่องเรื่องความชอบเรื่องรสนิยม ของแต่ละคนมากกว่า
บางคนก็อาจจะชอบแนวหวานหน่อยเปรี้ยวปาดหน่อยหรืออะไรแต่บางคนก็อาจจะชอบแนวอย่างของพี่ช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเวลาที่ยาวนานมากพอสมควรแล้วนะคะที่พี่ช่าแบบแต่พี่ช่าเองก็ไม่ได้ปล่อยปะละเลยนะพี่ช่าก็ดูแลสุดสุดขีดเท่าที่จะทำได้อะ
ถ้าถามพี่ช่าเนี่ยพี่ช่าจะบอกว่าพี่ช่าตอนนี้คิดว่ายังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าทำมาก็หมดแล้วจริงๆเหลือแค่ว่ารักษาคุณภาพไว้ให้ได้ตลอดแล้วกัน